อบตมหาสนุก
มาสนุกสนานกันต่อนะครับกับรายการอบตมหาสนุก
มาถึงช่วงนี้ครับช่วงสุดท้ายของการเล่นเกม
เพื่อชิงเงินสนับสนุนอบตของท่าน
บาทในช่วงอบต ขอแรงอบต ขอ
อบตขอแรง
ช่วงอบตขอแรงคือการร่วมแรงร่วมใจของคนในตำบล
ปฏิบัติภารกิจภายในเวลาที่กำหนด
เพื่อพิชิตเงินสนับสนุนอบต สามหมื่นบาท
การละเล่นของชาวมอญถ้าเราพูดถึงในช่วงเทศกาลต่างๆ
เราจะรู้จักกันดีนั่นก็คือการเล่น

สะบ้าก็คือสะคนพิกุลจริต

ไม่ใช่ วิกลจริตสะบ้าคืออันนี้เหมือนหัวเข่าเราเนี่ย

วันนี้นะครับ เรามีทั้งการเล่นสบ้า
คนมอญจะบวชก็ต้องขี่ม้า ครับ
และก็มีงานสำคัญสงกรานต์ลอยกระทง
แต่วันนี้สงกรานต์น้ำไม่ไหวน้อยเหลือเกิน

ในเกมที่มีชื่อว่ายิงสะบ้าขี่ม้าลอยกระทง ลอยกระทง
ยิงสบ้าขี่ม้าลอยกระทง

กระทงของชาวมอนที่นี่เนี่ยไม่เหมือนใครนะ
เพราะเขาจะนำกระดาษสีมาพับจับจีบ

แล้วเทน้ำมันพร้อมกับใส่ตีนกาลงไปครับ

ก่อนที่จะไปพับกระทงกัน

ชาวบ้านตำบลบ้านม่วงต้องช่วยการเข็นรถพลิกอัพอีซูซุ
มาให้ถึงเส้นที่กำหนด

ผู้สูงอายุจะลงจากรถมาต่อแถวกันยิงสบ้า
โดยหลังเป้าจะมีสาวงามถือกระดาษอยู่
เมื่อผู้สูงอายุยิงสบาครบห้าเป้า
พี่สมจิตจะวิ่งเอากระดาษไปให้ด่านถัดไป

เด็กและผู้ใหญ่รวมสี่คน

ทำตีนกาและเทน้ำมันใส่ถาด

เด็กสี่คนจะวิ่งขี่หลังกัน
ลำเลียงกระทงไปลอยในบ่อ

ให้ครบสามสิบกระทง
ภายในเวลาห้านาที
อบตบ้านม่วงขอให้ทำสำเร็จพร้อมแล้ว
ค่ะ มาเร็ว เร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว

เร็ว เร็ว
ลงมือสมัครข้างบนหน่อยแล้ว

คนที่สอง

เลยเอาเลย เรียบร้อย

ช้าๆอ้าว

ได้แล้วได้แล้ว

อ้าวผ่าน ผ่านผ่าน
จับถีบจับถีบให้ไวแม่
สมจิตเร็วเร็ว

ใส่ ใส่ตีนกาก่อนลูก ใส่ตี ก่อน
กาหยอดน้ำมัน ใจเย็นๆอย่าตี

หยอดน้ำมันแม่หยอดด้วย
ไปเลย

ไปไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วตอน

ลอย ไป
ขี่ม้าขี่ม้า

ขี่มา ไป เลย ไป ปึ๊บ ไป วิ่ง
เร็ว เร็ว โอ๊ย ลนลนลน พี่ลิงขอตีนกาอันหนึ่ง เอาค่ะ
เฮ้ยลมพัดโอ้โห

เร็วเร็วเร็ว เอาตั้งไป
ลมมันแรง
ครบยัง เหลืออีกหนึ่งถาดเหลืออีกหนึ่งถาด เร็วต้องเร็วกว่า

ว่าจะพับกระทงได้ครบสามสิบหรือเปล่า

หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดแล้วนะฮะ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม สามัคคีกันยกตำบลขนาดนี้
ไทยรัฐทีวีและรายการอบตมหาสนุก

ดีใจด้วยครับ

ครับนี่อีกหนึ่งความสามัคคี
เราไปดูความ สามัคคีที่ทั้งประเทศต้องอิจฉา ต้อง
ว่าอบตนี้จะทำได้หรือไม่
ในอบตขอท้า

ท้าชนอบตทั่วประเทศ

อยู่ที่อบตคูบัวจังหวัดราชบุรี
เพื่อนต่างอำเภอของชาวบ้านที่นี่เขาเลยล่ะครับ

ชาวตำบลบ้านม่วงจะทำลายสถิติลงได้หรือไม่

เราจะทำลายสถิติหรือไม่

ทำสถิติตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกคน
บวกกับพี่สมจิตอีกหนึ่งคนเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนค่ะพี่ลิง
ถึงเราจะทำครบนะครับ ค่ะ

แบบนี้เนี่ยก็ไม่สามารถทำลายสถิติของแชมป์ปัจจุบันลงได้อย่างแน่นอน

ชาวบ้านตำบลบ้านม่วงจังหวัดราชบุรี

จะขอลำเลียงให้เร็วที่สุด
โดยไม่ให้ไข่ตกก่อนให้ทุกอบตเนี่ยได้เห็นถึงความสามัคคีของพวกเขานั่นเองล่ะครับ
พร้อม พร้อมแล้ว

เร็วไปเลยไปเลยท่านนายกเร็วเร็วเร็ว

เร็วงอแม่ งองอแม่

ต่อกันต่อกัน

เร็วเร็ว

ตอนนี้ยังอยู่ที่ เจ็ดสิบคนนะคะ ไปไป
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นรอไว้รอไว้

สุดยอด ไปเลย เออ เร็วอย่าง นี้ต้องเร็วอย่างนี้ นะเอ้ยระวังระวังระวัง โอ้โหสุด ยอด เลยอะ

เฮ้ย เฮ้ย

คนนะคะภายในเวลา สี่ นาที สี่สิบสาม วินา

ถึงจะทำลายสถิติลงไม่ได้ครับ
แต่ชาวบ้านตำบลบ้านม่วงจังหวัดราชบุรี
ก็แสดงให้ทุกคนได้เห็นอย่างจำแจ้งแล้วว่า
คนที่นี่เนี่ยเขาสามัคคีกันสุดล่ะครับ
และแล้วการลำเลียงไข่ท้าชนอบตทั่วประเทศในฤดูการแรก
ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าของแชมป์ที่ลำเลียงไข่ได้มากที่สุด
กับตำบลครูบัวจังหวัดราชบุรีด้วยครับ
โอ้โหความสามัคคีนี่มันนำมาซึ่งความสุขสนุกสนานจริงๆนะครับผม

เราจะไปหาท่านถึงที่กับอบตมหาสนุก เย้

ตำบลไหนนะคะ มีของดีมีของเด็ด ส่งมาบอกเราได้เลยนะคะที่
อบตบ้านม่วงจังหวัดราชบุรีทุกๆคนเลยค่ะ
ครับอย่าลืมนะครับ ติดตามนะครับรายการอบตมหาสนุกนะครับ ได้ทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง นะครับค่ะ

สนุกทุกที่ทั่วไทย สู้กันทุกวัย สามัคคียกตำบลสำหรับวัน

มาแล้วครับคำถามประจำสัปดาห์ลุ้นรับผ้ามอนทอมือของที่ระลึกจากอบต.บ้านม่วงจังหวัดราชบุรีพร้อมเสื้อจากรายการอบต.มหาสนุกจำนวนสองรางวัล
เพียงคุณผู้ชมเข้าไปกดไลค์เฟซบุ๊กอบตมหาสนุกและตอบคำถามเข้ามาว่าวัตถุดิบที่ชาวบ้านต้องออกไปตามหาในช่วงอบตขอปรุงคืออะไร
ระหว่างหนึ่งมันเทศหรือสองเผือก
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีสองท่านจากการสุ่มวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ทางหน้าเพจ เฟซบุ๊ก รายการอบต.มหาสนุกครับ

อย่างนั้นได้ไง สวัสดีครับก็ชับมันปรบมือพร้อมกันนะประทับใจอะไร
สวัสดีครับกระชับมิตรนครนายกแผ่นดินไทย
จกปะดูจกปะแดกจนให้ยายแตกออกเป็นเสียงเสียง